สารได้สั่งจำคุกเป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือน
กับแกนนำผู้ชุมนุมต้านโรงไฟฟ้าบ่อนอกนะคะ
ส่วนโทษให้จำคุกนั้นให้รอลงอายาไว้ก่อน สอง ปี
แต่ว่าต้องมีการรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติอย่างเคร่งครัดค่ะ
สารดีกาพิพากษาคดีที่อัยการยื่นฟ้องนายเจริญวัดอักษร
อดีตแก่นำกลุ่มคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าบ่อนอก
จังหวัดประจวบคิริขันซึ่งเสียชีวิตแล้ว
นายวิไลสัตว์ซื่อ นางลัดดาสิงห์เล็ก นางกรอุมาพงน้อย
และนายชัยยศแก่นทองเป็นจำเลยที่๑ถึง๕
ฐานร่วมกันทำให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพและทำร้ายร่างกาย
จากกรณีที่จำเลยได้ร่วมกันทำร้ายร่างกายพนักงานบริษัท
ซึ่งเข้ามาสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอบ่อนอก
จังหวัดประจวบคิริขันธ์ตั้งแต่ปี สองพัน
คดีนี้สารอุทธรพิพากษาแก้ให้ยกฟ้องนายชัยยศจำเลยที่ ห้า
และให้จำคุกจำเลยที่ สาม และ สี่ คนละ สอง ปี
และจำคุกจำเลยที่ ห้า เป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือน ปรับเป็นเงิน สามพัน บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาคนละสองปี โดยโจทยื่นฎีกา
ภายหลังสารดีกาตรวจสำนวนปรึกษากันแล้ว
ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าการกระทำของนายชัยยศจำเลยที่ห้า
เป็นการกระทำให้ผู้เสียหายปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องจำเลยที่ห้านั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย
ฎีกาโจทก์ฟังขึ้นพิพากษาแก้ให้จำคุกจำเลยที่ ห้า
เป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือน ปรับ สามพัน บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ สอง ปี โดยให้รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ
ในภูมิลำเนาตามนัดอย่างเคร่งครัด และให้ทำงานบริการสาธารณะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ภายหลังนางกรอุมาพงน้อยภรรยานายเจริญกล่าวว่า
ตัวเองและชาวบ้านรู้สึกพอใจผลพิพากษาศาลดีกาที่ให้รอลงอาญาไว้ก่อน
ทำให้มีอิสรภาพที่จะกลับไปทำงานในพื้นที่
ปกป้องและอนุรักษ์ทรัพยากรในพื้นที่บ่อนอกต่อไปค่ะ